คุณผู้ชมคะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ
ทำเอาคุณป้าขวัญภาวะเลยนะ
แล้วมาเขย่าประตูห้องนอนนะคะ
คือป้าได้ยินเสียงนะแล้วป้าก็ตกอกตกใจ

ท้ายที่สุดคนร้ายมันก็ตกใจเหมือนกันไง

เนี่ยค่ะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาทำเอาคุณป้านอนไม่หลับเลยค่ะ
ตำรวจสายตรวจสพเมืองตากก็นำกำลังเข้าไป
หลังจากที่ได้รับแจ้งนะว่ามีคนร้ายบุกรุกเข้าไป
ที่บ้านเลขที่ สามสองศูนย์ ถนนไทยชนะ ตำบลเชียงเงิน อำเภอเมืองตาก
ทีนี้ไปถึงเจอคุณป้าอายุห้าสิบแปดปีเจ้าของบ้านนะคะ
ยังตกใจอยู่เลยรอให้การกับเจ้าหน้าที่
คุณป้าเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยฉันนอนอยู่ในห้องนอนข้างล่าง
จู่มีคนร้ายพยายามจะเปิดประตูห้อง
ฉันได้ยินเสียงดังกระชากประตูหลายครั้ง
ก็เลยร้องขอความช่วยเหลือโชคดีหลานของคุณป้าอยู่ชั้นบน
ก็เลยรีบเปิดประตูห้องนอนออกมาดู
เจอคนร้ายนะคะที่เป็นผู้ชายมันก็ตกใจเหมือนกัน
รีบวิ่งหนีออกไปทางประตูเหล็กข้างบ้าน

ผลักประตูนั่นครั้งแรกเขย่าใหญ่เลยนะ

เสร็จแล้ว นี่ก็ ไอ้ดันประตูไว้

อย่างนี้เลยอะ

ทีนี้ที่มันเขย่าประตูนี่รีบโทรแจ้งตำรวจเลยครับ

ให้หลานโทรฮะ

คนร้ายเขาก็ไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีร่องรอยอะไรไว้เลยค่ะ

เงินตั้งเอาไว้อยู่ที่โต๊ะหน้าห้องนอนยังอยู่นะคะ
ตำรวจก็เลยแนะนำคุณป้าอย่างนี้ป้าไปทำแนวลวดหนามไหม
หรือว่าทำแบบให้เป็นแนวลวดหนามเหนือกำแพง
เพราะว่ารั้วป้าเนี่ยดูแล้วมันดูต่ำอะค่ะ
มันอาจจะง่ายต่อการก่ออาชญากรรม
แต่แหมพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตำรวจก็เลยบอกว่า
อยากให้คุณป้าคุณป้าบอกอยากให้ตำรวจมาดูบ่อยมาตรวจตราบ่อย